ตอนนี้ก็ค่อนข้างเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่า
ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในปีนี้
ก็คือโดนัลด์ทรัมป์จากพักรีพับริกัน
กับฮิลลาลีคลินตันจากพักเดโมแครต
ซึ่งหนึ่งในสองคนนี้ก็จะต้องมางานเลี้ยงประจำปี
ของผู้สื่อข่าวประจำธรรมเนียบขาว
แทนประธานธิบดีบารักโอบามาในปีหน้านะครับ
ซึ่งงานเลี้ยงครั้งสุดท้ายของประธานาธิบดีโอบามาที่ผ่านมา
ก็สามารถเรียกเสียงหือหาได้ไม่น้อย
มุกตลกที่ปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่อง
รวมไปถึงการเหน็บแนมทางการเมือง
และที่เด็ดที่สุดก็คือคำพูดบอกลาประโยคสุดท้าย
ที่หลายคนบอกว่าเท่เหมือนกับดาราเพลงร็อก
แล้วก็คงจะไม่มีประธานธิบดีเท่ๆแบบนี้ไปอีกนานครับ
นี่คือภาพล่าสุดที่ทำเนียบขาวเผยแพร่ออกมาเมื่อวานนี้
เป็นอิริยาบทสบายและสนุกสนาน
ของนายบารักโอบามา ประธานาธิบดีสหรัฐ
และนางมิเชลโอบามาภริยา
เราเห็นภาพที่ผ่อนคลายของนายโอบามาบ่อยครั้งขึ้นในปีนี้
ส่วนหนึ่งคงเป็นเพราะนี่เป็นปีสุดท้าย
ในวาระที่สองของนายโอบามา After they're done. And it's something that I've been brooding.
บนเวทีงานเลี้ยงกับสื่อมวลชนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ก็เป็นอีกครั้งที่นายโอบามาสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคน
ผ่านการตั้งคำถามถึงชีวิตของเขา
หลังสิ้นสุดการเป็นประธานาธิบดี
วีดีโอเริ่มต้นจากการรายงานข่าวชีวิตอนาคตของเขา

โอบามาก็ไม่สามารถเล่นกอล์ฟได้ทุกวัน
พร้อมแนะนำว่าให้เขาทำใบขับขี่
และไปเป็นโค้ชอาสาในทีมกีฬา
โอบามาทำตามคำแนะนำของไบเดน
เขาพยายามติดต่อไปยังทีมต่างแต่ก็ไม่เป็นผล
เขายังไปติดต่อขอใบขับขี่แต่ก็ไม่สำเร็จ
นายโอบามาหยิบสมาร์ทโฟนของมิเชลมาเล่น
โดยไม่คาดคิดว่านี่จะกลายเป็นข่าวใหญ่
เพราะความไม่คุ้นเคยในการใช้สมาร์ทโฟนของเขาเอง
โอบามาตัดสินใจไปปรึกษาจอห์นโบเนอร์
อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ
ซึ่งลาออกอย่างกระทันหันเมื่อปีที่แล้ว
ก่อนที่โบเนอร์จะแนะนำเขาว่า
โอบามาควรที่จะเป็นตัวของตัวเอง
และวิดีโอก็จบท้ายด้วยรายงานข่าวเฉลยว่า
เขาใช้เวลาที่เหลือไปกับการเล่นกอล์ฟ
โดยเขาออกรอบไปถึง สามร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้ง

ซึ่งเป็นตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐ
บรรยากาศสนุกสนานในงานเลี้ยงผู้สื่อข่าว
ของประธานาธิบดีสหรัฐแบบนี้
เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อสามทศวรรษก่อน

แต่นักข่าวธรรมเนียบขาวในตอนนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจว่า
ลีลาและลูกเล่นของนายโอบามาบนเวที
ดูจะแพรวและมีนัยยะทางการเมือง
กว่าทั้งอดีตประธานาธิบดีเรแกน
หรือแม้แต่เจ้าพ่อทอล์กโชว์ชื่อดัง
อย่างจอนสจวตหรือจอนนี่คาสัน
อดัม แฟรงเคล อดีตคนเขียนสคริปต์ให้กับโอบามา
เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยแรก

เป็นโอกาสสำคัญของนายโอบามา
ที่จะตอบโต้หรือล้อเลียน
รวมทั้งผลักดันประเด็นสำคัญ
ในแบบที่ช่วงเวลา ปกติ ทำไม่ ได้ My approval ratings keep going up.
นายโอบามาไม่ลืมที่จะพูดถึงศึกเลือกตั้ง
เพื่อเฟ้นหาผู้นำประเทศต่อจากเขา
และแน่นอนว่าคนที่ถูกโอบามาล้อเลียนมากที่สุด
คงจะหนีไม่พ้นในโดนัลด์ทรัมป์
ผู้สมัครเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกัน
ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ

ประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไป

ซึ่งก็คงหมายถึงใครไปไม่ได้
นอกจากนางฮิลลารีคลินตัน Next year at this time, someone else will be standing here in this very spot, and it's anyone's guess who she will be. But หลายคนเห็นตรงกันว่าด้วยคุณสมบัติและวัยวุฒิของนายโอบามาทำให้เราได้เห็นภาพของผู้นำสห
ต่างออกไปแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และอา
จะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้ไปอีกนาน หากนึกถึงว่าที่ผู้นำสหรัฐคนต่อๆไป เช่นเดียวกับโอบามาที่คงคิดไม่ต่างกัน จากการที่เขา drop ไมค์ซึ่งเป็นกริยาที่แรปเปอร์

นิยมทำกันเมื่อสิ้นสุดการแสดง
และเห็นว่าการแสดงบนเวทีของเขา